ฤษีหญิงยอดนักตุ๋นฮะหลอกยืมเงินสาวจนหมดเนื้อหมดตัว
ฤษีหญิงตนนี้ชื่อว่ารือสีด็อกเตอร์พักคินีมหาหมุณีนพก้า
ดรด้วย ใช่ฮะเขาบอกแบบนี้
นะฮะแล้วก็เขาบอกว่าโอ้โหเนี่ยบวชเพื่อสละชีวิต
สละชีวิตในการช่วยเหลือมนุษย์
นี่เคยออกทีวีด้วยนะทีวงทีวีเคยออกนะครับ
เคยไปถ่ายเธอออกตอนที่แบบทำพิธีอะไรต่างนานานะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นการศักยันต์เสริมมงคลห้าแถวสาลิกาลิ้นทองณหน้าทอง
มีหมดฮะแต่ทีนี้ผู้หญิงคนหนึ่งคือ
นางสาวกระหนกพรเข่งหุ่งอายุยี่สิบเก้าปี
กลายเป็นผู้เสียหายและเธอบอกว่าถูกฤษีหญิงนี่แหละ
หลอกหลอกยืมเงินหลายต่อหลายครั้งจนกระทั่งหมดเนื้อหมดตัวนะครับ
บอกว่าครั้งแรกที่ได้รู้จักกับฤษีแม่ผ่องนะอันนี้ชื่อเล่นฤษีแม่ผ่อง
ครั้งแรกก็คือไปรู้จักที่วัดป่าแห่งหนึ่งที่กรา
ตอนนั้นเธอไปทำบุญตอนนั้นเธอยังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะครับ
จากนั้นตอนเรียนจบปีหกสองเธออยากจะหาที่สงบจิตสงบใจทำสมาธิก่อนจะหางานทำ
ที่มีฤษีแม่ผ่องเป็นเจ้าสำนักอยู่นะครับ
ก็คือสถานปฏิบัติธรรมพุทธชะยันตี
ตรงนั้นเธอเห็นว่ามีลูกศิษย์ลูกหามากมายเลยนะคุณนะ
ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเลย
ศักยันต์มงคลต่างกับฤษีแม่ผ่องจำนวนมากนะครับ
และฤษีแม่ผ่องบอกกับนางสาวกระหนกพรว่ายังไงรู้ไหม
บอกว่ากระหนกพรหน้าเธอเนี่ยเหมือนแม่เลย
หน้าเหมือนกันแสดงว่าดวงชะตามันคล้ายกัน
แต่พบก่อนชาติก่อนเราคงทำบุญมาร่วมกัน
ทำให้นางสาวกระหนกพรก็รู้สึกว่าผูกพันกับฤษีแม่ผ่องนะครับ

ฤษีแม่ผ่องมักจะบอกว่าเธอคล้ายหน้าตาคล้ายกันแล้ว
แล้วก็เป็นบุญแต่ชาติปางก่อนก็เลยรักเป็นลูกนะครับต่อมาเนี่ยเริ่มแล้วคุณฤษีแม่
ผ่องนะเริ่มออกปากขอยืมเงินอ้างว่าจะเอาหมุนในบัญชีให้สรรพากรดูเท่านั้นแหละไม่มีอะไรนะลูกนะ
เพื่อจะเดินเรื่องซื้อขายหอพักเท่านั้นนะลูกนะ
จากนั้นก็ยืมเงินเรื่อยมารวมกว่า ยี่สิบ ครั้ง
เป็นเงินรวมถึง ห้าแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ครับ
ถามว่านางสาวกระหนกพรมีเงินได้ยังไง
คือตอนที่เธอเรียนจบนะพ่อแม่ของเธอขายบ้านเก่าพอดี

และทีนี้ก็โอนเงินไว้ที่บัญชีของลูกสาว

แม่ฤษีแม่ผ่องยืมแป๊บเดียว
ก็เลยค่อยโอนให้ปรากฏว่าถูกยืมบ่อยครั้งห้าแสนกว่าบาทนะครับ
ฤษีแม่ผ่องคืนมาให้เพียงสี่หมื่นบาท
ก็แน่นอนยังเหลือหนี้อีกสี่แสนสอง

แจ้งความกับตำรวจสพเมืองมหาสารคาม

ปรากฏว่าฤษีแม่ผ่องนะพูดจาไม่ดีใส่เลยคุณนะ
ระยะหลังโยนให้คุยกับน้องชาย
ที่เป็นอดีตสมาชิกสภาเทศบาลด้วยนะฮะ

นางสาวกระหนกพรบอกว่าตอนนี้ชีวิตลำบากมากฮะ

แคะกระปุกออมสินออกมาซื้อข้าว
บ้านช่องที่พ่อแม่จะสร้างใหม่ก็ไม่ได้สร้างแล้ว
เบื้องต้นได้มีการเจรจากลายเกลี่ยกับฤษีแม่ผ่องแล้วนะฮะ
โดยจะขอให้ชดใช้ภายในสองเดือน

และในวันอังคารนี้ สิบสอง กรกฎาคม
จะนัดเจอกับฤษีแม่ผ่องที่สพเมืองมหาสารคามครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราติดตามไปที่สารปฏิบัติธรรมของฤษีแม่ผ่อง
ในตำบลดอนหว่านที่อำเภอเมืองมหาสารคามนะคุณนะ
ปิดประตูนะจริงสำนักเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะคุณนะ
แต่ปิดประตูสาราที่พักเงียบเลย
นี่ล็อกเลยเอาโซ่มาคล้องไว้แบบนี้เลยล็อกกุญแจไว้เลยนะฮะ
ลูกศิษย์บอกว่าฤษีแม่ผ่องเนี่ยไม่ได้เข้าพักที่นี่หลายวันแล้วนะฮะ
เพราะจริงแล้วฤษีแม่ผ่องก็ไม่ได้พักที่นี่ตลอดนะ
อาจจะมีที่พักที่อื่นด้วยนะครับ
ผู้สื่อ ข่าวไทยรัฐทีวีของ เราแหม่ต้องโทรกริ้งก ร้าง แล้วนี่เจตนา เลยแม้แต่นิดเดียวตกเย็น เองก็
พูดคุยกับฤษีแม่ผ่องเลย

รับว่ายืมเงินของนางสาวกระหนกพรจริง
แต่ช่วงสองปีที่ผ่านมาเจอกับโควิดสิบเก้าทำให้ขาดสภาพคล่อง
แต่ก็ทยอยคืนเงินไปนะลูกนะ
รู้สึกตกใจมากที่นางสาวกระหนกพรนำเรื่องนี้มาร้องสื่อ
แต่ก็เข้าใจว่าคนเป็นเจ้าของเงินก็อยากได้เงินคืน
แต่ถ้าบอกว่าแม่ฤษีไม่คืนก็คงไม่เป็นธรรมกับแม่

คือไม่ได้เอามาทำธุรกิจนะคะยืมมาใช้ส่วนตัว
ยืมมาใช้ส่วนตัวค่ะเพราะว่าช่วงโควิดไงคะ

แต่ก็ไม่นึกว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ

คือถ้าแม่มีเงินใช่ไหมแม่ไม่ได้ไปยืมลูกหรอกค่ะ

แม่ก็ทยอยให้ลูกไปไม่ใช่ว่าแม่ไม่ไม่ให้เลย เออเนี่ย
แต่ว่าการจะคืนมันต้องคืนนานแล้วนะคุณนะ
เพราะว่าการยืมยืมตั้งแต่ปีหกสอง
กระทั่งปีหกสามนางสาวกระหนกพรบอกว่า
และเรียกว่าเวลาโทรไปพูดจาไม่ดีกันนะฮะ
นางสาวกระหนกพรบอกเธอก็เหมือนถูกกดดันเหมือนกัน

พอพูดจากันได้ไม่ดีก็เลยต้องพึ่งกฎหมายพึ่งสื่อแบบนี้นะฮะ
เพราะว่าเธอบอกว่าเธอแยกย้ายจากฤษีแม่ผ่อง
ตั้งแต่ปีหกสามแล้วคุณนี่ปีหกห้ายังไม่ได้เงินคืนเลยคุณ

สามปีแล้วนะฮะก็เลยต้องร้องสื่อร้องทนายร้องกฎหมายแบบนี้
ก็ต้องดูนะวันอังคารนี้จะมาเจอมาเจอกันหรือเปล่า
จะมาตกลงกันว่าจะชดใช้สามงวดเนี่ย
ถ้าสี่แสนกว่าบาทก็ต้องงวดละโอ้โหแสนกว่าบาทนะ